สำหรับกรณีลูกแมวตัวหนึ่งค่ะที่ไปติดอยู่บนต่อหม้อทางด่วนโทเวนะคะ
แล้วก็ติดอยู่นานนับสัปดาห์ได้มีการแชร์ข้อความนี้
แชร์เรื่องนี้กันในเฟซบุ๊กแล้วก็มีการติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยเหลือ
สุดท้ายเมื่อวานนี้ช่วยเหลือได้สำเร็จเรียบร้อยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากมีหญิงรายหนึ่งนะคะ
ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คของกลุ่มธาตุแมวขอความช่วยเหลือแทนน้าสาว
เนื่องจากเห็นว่ามีลูกแมวตัวนึงขึ้นไปติดอยู่บนต่อหม้อทางด่วนโทเว
ติดอยู่เป็นสัปดาห์เลยค่ะคุณผู้ชม บริเวณหน้าวัดเสมียนนารีถนนวิภาวดีรังสิต
เรื่องน้ำเรื่องอาหารไม่ต้องพูดถึงบนต่อหม้อแบบนั้นไม่มีอะไรกินแน่นอนนะคะ
คาดว่าถ้าปล่อยไว้เรื่อยเจ้าแมวน้อยตัวนี้ตายแน่เลย
หลังจากโพสต์นี้ถูกโพสต์ไปไม่ถึงหนึ่งวัน เมื่อวานนี้เองค่ะคุณผู้ชม
แขวงทางหลวงกรุงเทพกรมทางหลวงได้โพสต์เฟซบุ๊กอัปเดตความคืบหน้าให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่แขวงการทางได้ติดต่อประสานงานกับหัวหน้าหมวดทางหลวงดอนเมือง
และทีมงานอำนวยความปลอดภัยทีมไฟฟ้านำรถกระเช้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพค่ะ
เข้าไปช่วยเหลือลูกแมวได้ปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรไปมาในช่วงดังกล่าวด้วย
ที่อาจจะไม่ได้รับความสะดวก ชาวเน็ตเห็นข่าวนี้ชื่นชมกันเลยค่ะ
บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลยที่ไม่ละทิ้งชีวิตลูกแมวตัวน้อยหนึ่งตัว
บอกว่ารถติด สองสาม ชั่วโมงก็ยอมชาวเน็ตบอกแบบนี้นะคะ
หลังจากเอาลูกแมวลงมาได้อย่างปลอดภัยนางกริตยาสุขวิเศษหรือป้าแอ๋ว
น้าสาวของหญิงสาวที่โพสต์เรื่องนี้ก็ขอรับแมวมาเลี้ยงเลยค่ะ

หงทองแสนล้าน

แมวตัวนี้เนี่ยป้าแอ๋วเห็นไปติดอยู่บนต่อหม้อตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคมแล้ว

ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาประสานทั้งหน่วยดับเพลิงเจ้าหน้าที่โทเวให้ไปช่วยหน่อย
ทั้งสองหน่วยงานก็มาพยายามช่วยนะคะ
แต่ช่วยไม่สำเร็จนำตัวลูกแมวลงมาไม่ได้
แล้วก็เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกรุงเทพ
ได้เข้ามาช่วยเหลือพร้อมรถกระเช้าหนึ่งคัน
แอ๋วบอกว่าขอบคุณมากเลยขอบคุณเจ้าหน้าที่
แล้วก็ตลอดเวลาภาวนาแบบนี้นะคะ
ถ้าเองมีบุญก็คงได้ลงมาอยู่ด้วยกัน
เองนี่หมายถึงลูกแมวนะคะ ถ้าเองมีบุญคงได้ลงมาอยู่ด้วยกันสุดท้าย ค่ะ
ก็ได้มาอยู่ด้วยกันจริงค่ะป้าแอ๋วก็รับเลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อย
แอ๋วบอกทีมข่าวของเราในช่วงท้ายนะคะว่า
ชมจริงสำหรับแขวงทางหลวงกรุงเทพกรมทางหลวง
ถ้าไม่ได้หน่วยงานนี้ลูกแมวตัวนี้แย่แน่
หน่วยงานที่ผ่านมาพยายามแล้วทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่โทเว
แต่ช่วยไม่ได้แต่ป้าแอ๋วก็แอบกระซิบมาเหมือนกัน
เคยแจ้งไปยังหน่วยราชการบางหน่วยเคยแจ้งไป
แต่หน่วยราชการนั้นตอบกลับมาว่า
จะเอาอะไรมากกับชีวิตลูกแมวตัวเดียว
แอ๋วบอกว่าโอ้โหผิดหวังแล้วก็หดหูใจมาก
แต่ป้าแอ๋วไม่บอกว่าหน่วยงานที่ว่านั้นคือหน่วยงานไหน

สุดท้ายก็ช่วยได้จากทางกรมทางหลวงนะคะ